บุรีนะครับผู้ชายคนนี้หึงบุกไปยิงนะครับ
สามีใหม่ของอดีตภรรยาเสียชีวิต
แล้วก็ลงมือตบตีตบตีภรรยา

กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเข้าไปทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ใช้ปืนยิงนายนพเดชมั่นเรืองศรีอายุสี่สิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านนะครับ
จากนั้นก็ลงมือเตะต่อยทำร้ายผู้หญิงอยู่ในบ้าน

นี่คือหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ศรีมหาโพธิ
นะครับปลาจีนบุรีช่วงกลางดึกของเมื่อวานนี้
หลังเกิดเหตุเพื่อนบ้านก็มาช่วยกันนะครับมาช่วยนายนพเดชถูกยิงด้วยปืนลูกซองนะครับ
เข้าที่หลังนะครับทะลุไหล่ก้นขาศีรษะคางมีแผลแตกนะครับ
กู้ชีพกับเพื่อนบ้านช่วยกับประถมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิแต่เขาเสียชีวิต
ที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนนะครับเป็นปืนลูกซองบริเวณบ้านเนี่ยสองปลอกกระจกนะครับ
กระจกบ้านแตกเกือบทั้งบาน สอบสวนเบื้องต้นนายนพเดชคนตายเนี่ยนะ
เลิกกับภรรยาได้ไม่นานแล้วมาคบกับอดีตภรรยาของนายโชคภัยบูลนะครับ
นายโชคภัยบูลทิพย์สุขอายุสามสิบแปดปีคนก่อเหตุ
ซึ่งในโชคภัยบูลเนี่ยนะครับก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาที่บ้านเกิดเหตุ
แล้วก็ยิงปืนเข้าไปในบ้านนายนพเดชกับฝ่ายหญิงวิ่งหนีออกนะครับ
ที่ประตูข้างบ้านแต่หนีไม่ทันถูกนายโชคภัยบูลเนี่ยซ้อม
แล้วก็ใช้ขวดเหล้าตีหัวแล้วก็ยิงใส่แล้วก็ไปเตะไปต่อยภรรยา
จะฉุดขึ้นรถจักรยานยนต์ด้วยครับ
พ่อของอดีตภรรยาของในโชคภัยบูลเนี่ยนะเล่าบอกว่า
สาเหตุน่าจะมาจากลูกสาวถูกลูกเขยทำร้ายร่างกาย
เมื่อวานนี้ไปแจ้งความเขาคงจะไม่พอใจนั่นแหละ
ขณะที่อดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับเล่าทั้งน้ำตา
นะครับผู้ก่อเหตุลงมืออย่างโหดเยี่ยม
ขณะที่ผู้ตายกราบแล้วขอร้องว่าอย่ายิงอย่ายิงครับ
ล่าสุดในโชคภัยบูลเนี่ยนะครับปล่อยตัวอดีตภรรยานะครับ
ที่บ้านพ่อของเธอในตะบนท่าตูมใบหน้าเนี่ยบอบช้ำตาข้างซ้ายเนี่ย
เส้นเลือดฝอยแตกนะครับเพราะว่าถูกปืนตบ
นางสาวการทิตาอายุ ยี่สิบห้า ปีเล่าบอกว่าที่อดีตสามีของเธอใน

คือมีลูกด้วยกันคนหนึ่งคุณผู้ชมเขาหึงหวงชอบทุบตี
ขอเลิกหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังตามราวีแบบนี้
ผู้ตายเนี่ยเพื่อมาคบหากันพออดีตสามีรู้
มีการเจรจากันเรื่องหนี้ที่ก่อร่วมกันก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันเนี่ย
ผู้ตายโอนเงินให้หนึ่งหมื่นบาทให้เอาไปใช้หนี้ซะ
แล้วไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีกแต่เขาก็ยังตามรังความ
ขณะนั่งดื่มกินอยู่ในบ้านอดีตสามีมาตะโกนโวยวาย
คาดว่าน่าจะใช้ด้ามปืนทุบกระจกเข้ามาครับ
ผู้ตายเองก็ไม่ทันจะตั้งตัวนะครับจนเกิดเหตุดังกล่าวครับ
หนูก็คุยกับเขาแล้วว่าหนูขอแยกทางนะ
พี่เขาก็จะบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรไม่ไปไหน
มันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมาหนูขอโทษจริงๆ
จากใจที่หนูช่วยพี่เขาไม่ได้จริง
ผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้วนะครับที่สภศรีมหาโพธิ
พร้อมกับรถจักรยานยนต์แล้วก็ปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ก็เลยคุมตัวมาสอบสวนที่สพระเบาะไผ่
เบื้องต้นตั้งข้อหานะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนครับ